อันนี้มาดูกันที่เรื่องราวดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับหนุ่มเต้ยพงศกรค่ะที่ไปแสดงความคิดเห็น
ส่งกำลังใจให้กับสาวซอลลี่นั่นเอง
กับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะคะคือ
คือเขาเข้าไปคอมเมนต์แสดงความเสียใจ
คงได้มาเห็นคอมเมนต์แล้วมาบอกขอบคุณหรอกมั้ง
งานนี้หนุ่มเต้ยจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
จริงแล้วคนเขาก็เขียนมาบอกว่า
มันเป็นสิทธิ์ของคุณดีแล้วคุณเข้ามาคุณกล้า

อย่าไปยอมแพ้กับพวกที่บูลลี่คุณอะไรแบบนี้

ผมคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียง
คือจริงแล้วถึงจะทำงานในวงการ
หรือว่านอกวงการทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียง

ว่าเขาจะไปมองว่าโหนกระแสจริงแล้ว

ผมแค่ไปแสดงความเสียใจแค่นั้นจริงครับ

ก็แรงสุดก็แค่แบบคุณไปโหนกระแสเหรอ
คุณคิดว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาเหรออะไรแบบนี้
คือมันเป็นข่าวใหญ่
แล้วก็เป็นเรื่องที่ช็อกหัวใจหลายคนนะคะ
ก็นั่นแหละค่ะเต้ยเองก็เลยต้อง
ไปแสดงความคิดความเห็นแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร

ใช่ค่ะ ไม่มีเหรอ เออ ไม่มี แต่ว่าแบบจีบเยอะ